ไปดูเรื่องราวที่แปลกกันหน่อย
คุณเชื่อไหมที่จังหวัดกระบี่ครับคุณผู้ชมครับมีตัวเงินตัวทอง

อยากมีมอไซค์อยากดาวน์รถ เอาจริงมันอาจจะไม่ได้อยากได้มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ
มันอาจจะไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ไปกันใหญ่แล้ว
นี่ก็มันบุกไปที่ร้านที่เขาขายรถมอเตอร์ไซค์จริง
เขาไปสมัครงานหรือเปล่าคะ ไม่รู้เหมือนกันไอ้ร้านเนี้ยอยู่ที่ถนนอุตรกิจเขตเทศบาลเมืองกระบี่
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งกันไปเพื่อจับเจ้าตัวเงินตัวทองแล้วครับ
เห็นเขาบอกว่ามันนอนอย่างสบายใจอยู่ภายในร้าน รอให้เซลล์มาขายรถให้ สบายใจเฉิบ
โห เซลล์คงมาหรอก
พนักงานในร้านเล่าให้ฟังว่าไม่รู้จริงตัวเงินตัวทองมันเข้ามาได้ยังไง
เพราะว่าตัวเขาเองพอเปิดประตูร้านเข้าไปก็เจอพี่แกเดินเพ่นพ่านอย่างสบายใจ
งานนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ว่าตัวมันใหญ่แล้วก็ยาว
ยาวเท่าไหร่สองเมตร โอ้โห

เพราะฉะนั้นต้องเรียกพี่กูภัยมาช่วยจับ

เหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่พอมาถึงโอ้ยใช้เวลาไม่นานเกลี้ยกล่อมมันอยู่สักพักหนึ่ง
ดูท่าทางมันดุร้ายนะแต่เขาใช้เวลาไม่นานเพราะเขาชำนาญอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไม่ให้มาอยู่เพ่นพลาดในเมือง
มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องมาอยากได้ ไปอยู่ในป่าในเขาในสวนดีกว่า